เรื่องของเขากระโจม คุณผู้ชมจริงเขากระโจมเนี่ย ค่ะ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะแต่มันเกิดเป็นข่าวเป็นคราว
หลวงพี่อุเทนที่พาโยคีทั้งสองโยคีเบิร์ต
โยคีปอขึ้นไปแล้วถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวน

ทีนี้ครับนักท่องเที่ยวเลยไม่กล้าขึ้นเขากระโจมเลย
มีแต่คนโทรไปถามคนในพื้นที่บอกตอนนี้เขาปิดเหรอต่อชดไม่ให้ขึ้นเหรอ
ซึ่งจริงแล้วเขากระโจมเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของชุมชน
ในอำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรี
และเขาไม่ปิดนะเขาสามารถให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปได้

แต่ข่าวที่เบิร์ตกับปอขึ้นไป
เขาไล่ลงเพราะตอนนั้นมันเป็นช่วงเวลาอันตราย

เขาบอกเขาได้รับผลกระทบจากข่าวดังกล่าว
ทำให้ไม่มีนักท่องเที่ยวขึ้นเขากระโจมแล้ว
เพราะเข้าใจว่าตำรวจตระเวนชายแดนหรือต่อชด.
สั่งปิดห้ามขึ้นเขากระโจมในช่วงนี้
มีชาวบ้านท่านหนึ่งนะพูดคุยกับทีมข่าวของเรา
ร้องเรียนมาถึงไทยรัฐของเราเลยบอกว่า
ขอให้ไทยรัฐช่วยเสนอข่าวให้นักท่องเที่ยวได้เข้าใจหน่อย
ว่าเขากระโจมเองไม่ได้มีการสั่งปิดเขาแต่อย่างใด
นักท่องเที่ยวยังสามารถเดินทางมาเที่ยวชมธรรมชาติคุณ
เขาบอกว่าตอนเช้านะเห็นทะเลหมอกเห็นพระอาทิตย์ขึ้น
คือเขาบอกว่าจุดชมวิวตรงเขากระโจม
ถือว่าเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในเทือกเขาตะนาวศรี

เห็นฝั่งเมียนมาร์ได้เป็นอย่างดีเลย
ตอนเช้าชมทะเลหมอกพระอาทิตย์ขึ้นตอนเย็นชมพระอาทิตย์ตก
คุณแล้วคือเส้นทางไปมันมีความแอดเวนเจอร์ไง
ลาดชันขลุขระมันแบบท้าทาย

เที่ยวน้ำตกผาแดงไปเที่ยวเนินมหัศจรรย์
รถที่ไหลขึ้นเนินได้เองเนี่ยมหัศจรรย์จริงนะฮะ

เพียงแต่ท่านต้องมาให้ตรงเวลา
เปิดให้ขึ้นเขาได้คือตีสี่ถึงสองทุ่ม

ส่วนที่เป็นข่าวว่าหลวงพี่อุเทนพาปอพาเบิร์ตไป

เพราะว่าเข้าไปในพื้นที่ในช่วงเวลากลางคืนและมันอันตราย

เพราะฉะนั้นเราก็ประชาสัมพันธ์ให้รู้ค่ะ
เผื่อใครอยากไปชมความสวยงามของธรรมชาติที่เขากระโจม
ไปได้อยู่แล้วก็ไปในเวลาที่กำหนด
ค่าที่เขาเอารถขึ้นไปคันละห้าสิบบาทเอง
ใช่นะฮะไปเที่ยวกันได้นะครับ